ช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับที่หาดใหญ่สงขลา
โรงงานพลาสติกครับจู่ๆเกิดไฟไหม้
คุณขวัญคุณผู้ชมแล้วควันสีดำพวยพุ่ง

ดูฮะ นี่คือควันดำทั้งนั้นเลยแสดงว่าไหม้แรงมาก

แล้วคุณผู้ชมครับอย่างที่ผมบอกว่านี่คือโรงงานพลาสติก

เจ้าหน้าที่รับแจ้งเหตุว่าเกิดไฟไหม้โรงงานพลาสติกขนาดใหญ่
โรงงานแห่งนี้โอ้โหนี่ทั้งโกดังเลยนะครับ

เนี่ยฮะนี่ภายในนะครับดูเปลวไฟสิครับ
โรงงานตั้งอยู่ริมถนนกาญจนวนิชอยู่ในเขตเทศบาลเมืองบ้านพรุ
ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ

ดูจากสีของไฟดูจากควันที่เป็นสีดำนะครับ
และอย่างที่บอกว่าเชื้อเพลิงชั้นดีคือข้างในมีแต่พลาสติกทั้งนั้นเลย

เป็นช่วงที่คนงานเขาทำงานอยู่ในโรงงานเป็นร้อยคนนะฮะ อื้อฮื
แต่โชคยังดีว่าตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ยคนงานพักกินข้าวกันอยู่
คิดดูสิครับว่าถ้าอยู่ระหว่างการทำงาน
อยู่ตรงเครื่องจักรแล้วไฟโหมมาแบบนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น

เบื้องต้นมีรายงานว่าคนเจ็บมีสองคนนะครับ
ระดมรถดับเพลิงนี่มาจากหลายอำเภอเลยนะครับ ไม่ใช่แค่สง ค่ะ
ไม่ใช่แค่บริเวณพื้นที่ของหาดใหญ่เท่านั้นนะฮะ

อำเภอใกล้เคียงเนี่ยส่งรถมาพร้อมกับระดมกำลังเจ้าหน้าที่ฉีดน้ำดับไฟ

ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมไฟไหม้รุนแรง

เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นไปได้อาจจะนะครับ

เดี๋ยวสอบถามคนงานแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างละเอียดอีกครั้ง

นี่ฮะข้าวของทุกอย่างต้องพยายามที่จะเคลียร์ออกมาก่อน
เพราะว่าถ้าปล่อยเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวไฟมันจะยิ่งลาม
ตอนนี้น่าจะควบคุมเพลิงได้ในวงจำกัด
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปนะฮะ